ขอแรงสาวน้อยช่วยลบปมด้อยให้ใจ
อย่าให้ต้องอายคุยเรื่องหวานใจแล้วอึ้ง
โปรดรับข้อความจากใจ ใส่ในห้องใจคำหนึ่ง
มีฝันของคนคนหนึ่ง อีกครึ่งยังรอพึ่งเธอ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับเพลงที่สองเพลงที่คุณอุเทนบอกว่า
ชอบร้องก็ร้องกันอยู่บ่อย

ว่าถูกครบทุกคำหรือเปล่า

อันนี้เพลงแรกใช้ตัวช่วยข้ามไปเลย
เพลงนี้ใช้ตัวช่วยเหมือนกันร้องผิดได้หนึ่งคำ
ตอนนี้คุณอุเทนยังเหลืออีกหนึ่งเพลง
แต่เดี๋ยวก่อนดูจากความตื่นเต้นในการร้องเพลง

เราคุยกันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่า
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะแบบตื่นเต้นเหลือเกิน

มาแล้วรู้สึกดีแล้วก็ได้เงินกลับไปเยอะที่สุด
สแตมเวลาป่วยหนูปวดตรงไหนไหมอยากรู้

ปวดหัวปวดท้องไหม

แต่เราก็รู้แหละว่าเราแบบไม่ไหวอย่างนี้ใช่ไหมครับ

ทีนี้ ถ้าเราหายจากโรคมะเร็งสแตมอยากทำอะไร?

เที่ยวสวนสนุกอยากไปเล่นอะไรในสวนสนุกอะ

นอกจากที่อยากจะไปเล่นสวนสนุกแล้ว มีอะไรอีกไหมที่หนูอยากทำ?
ไม่มีครับ
ตอนนี้เลยคือถ้าหายเนี่ยอยากไปเที่ยวสวนสนุกเลย

คุณอุเทนเวลาเรามองลูกที่ไม่สบายเราเห็นอะไร?

หวังครับหวังหวังว่าสักวันนึงต้องต้องหาย
ต้องมีปฏิหารต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาหายได้ครับ
ปฏิหารคือความหวังเดียวไหมคะณตอนนี้

เป็นความหวังเดียวครับเป็นความหวังเดียว

จากประคองแล้วมันพัฒนาไปในด้านอื่นหรือว่ามันถึงทางตันแล้ว
ถึงทางตันแล้วครับถึงทางตันแล้วเพราะว่า จะเป็นคีโมหรือจะเป็นแสงที่ฉายแสงให้คีโมเขาก็
ให้ไปก็ไม่เป็นประโยชน์กับก้อนเนื้อก้อนนั้นเพราะว่ามันจะไปทำลายเซลล์ซะมากกว่า
ทำลายตัวตัวอื่น คุณอุเทน พูดกันตรงๆเลยได้ไหมว่าตอน
คือรอ ครับผม
คุณอุเทนคะ ถ้าคนที่เขามีภาวะเดียวกับคุณอุเทนคือ ต้องตื่นมารอในทุกๆเช้า เขาต้องทำยังไงคะถึงจะมีจิตใจที่ที่เข้มแข็งได้เหมือนคุณอุเทน
ผมผมได้กำลังใจจากนายหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ซึ่งท่าน
สามารถดูแลลูกของท่านทั้งประเทศ แล้วผมมีแค่สองคน ผมจะดูแลให้ให้ได้ดีที่สุด แล้วก็จะยื้อเวลาให้เขาได้ได้มากที่สุด
แล้วก็ขอฝาก ไปถึงคนที่เจอสภาวะเดียวกันกับผม ก็ขอให้ดูแลกันให้ให้ ให้ดีที่สุด

ทำให้เขา หัวเราะได้ยิ้มได้ครับ

ยงหัวเราะ เคยคิดบ้างไหมครับอยู่ๆคิดว่า

เจ็บอีก แต่ก็ต้องต้องสู้ครับในเมื่อมา
เจอกันแล้วก็ต้องต้องสู้กันไปชะตาชีวิตของเรามัน
มันไม่สามารถที่จะลิขิตกันได้ครับ
ก็ สู้กันไปครับ

ต่อว่าโชคชะตามันก็ไม่มีประโยชน์

แต่เราก็ยังมีความหวัง

คือตั้งแต่ออกทีวีไปเนี่ยนะคะ

เราก็ไม่ได้ติดต่อกันมาตั้งแต่ลูก

ต่อ น้องเคยถามถึงคุณแม่ไหม?
ก็ถามครับถามถาม

เขาก็ ตอนอยู่ภาคใต้ก็เคยไปแวะเวียนไปบ้านยายไป
ก็ได้พบได้เจอกับกับแม่เขาบ้าง อืม
ถามว่าทำไมต้องแยกทางกันทำไมต้องนู่นนี่กัน
ก็ไม่รู้จะตอบลูกว่าไงเหมือนกัน
ได้แต่ถอนหายใจลึกแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุย

ซับซ้อน เกินกว่าเด็กจะเข้าใจ นะครับ
ก็ไม่เป็นไรแล้วครับเขาก็มีพ่ออยู่ทั้งคนตรง
มีพ่อที่พร้อมที่จะให้ความรักกับเขา
ทดแทนหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาขาดไป
ดีที่สุดแล้วค่ะที่พี่อุเทนทำ
ก็ได้คุยกันสบายใจขึ้นบ้างหรือยังครับคุณอุเทน

เหลืออีกเพลงหนึ่งนะฮะ
กับอีกหนึ่งตัวช่วย อยากฟังหรือยัง
ก็มาสู่การแข่งขันกันต่อไปในเพลงที่สาม
ถ้าร้องได้ครบสามเพลงในเพลงนี้
บาทนะครับเป็นของคุณอุเทน
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
นั่นคืออินโทรของเพลงที่สาม
ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยค่ะในโอกาสพิเศษวันนี้
เป็นไงบ้างครับพอจะร้องได้ขนาดไหนครับเพลงนี้
แต่ว่าก็ไม่ร้องไปนานมากแล้ว อืม
เพราะว่ามัวแต่มาสร้างความสนุกให้ลูกอยู่
เหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนะครับตัดสินใจให้ดีนะครับ

คุณอุเทนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แม้ไม่ค่อยไว้ใจความมั่นใจของคุณอุเทนเลย

คุณอุเทนกลัวเปิดไปแล้วไปเจอเพลงเก่ง

เพลงนี้รู้หรือเปล่าว่าเพลงอะไรคุณอุเทน

แสดงว่าร้องได้จริงขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลา ไม่กิน
นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
กับแกล้มอย่างดีหัวคุจีกับน้ำตาเรา
ชะลอความเศร้า เมาเหล้าข้างหัว
บ้านงาน อก
ชอกช้ำน้ำตาหมดแดงเหมือนคำแพงแก้มแดงสีเข้าพาฝัน
กับลูกเศรษฐีดีกรีหนุ่มธนาคาร เครื่องไฟในงานดังปานว่าฟ้าผ่าโห
โอ้ยอกใจคักแน่ คำแพงบ่แล ว่าไผสิตายคือวัว
ก่อนฮักถนอมบ่ยอมให้มนมองมัว สู้ทนห้ามตัว บ่เคยคิดชั่วห้าม

หมด ความหวังนั่งป้อนไข่น
ยโชคเฮาบ่ช่วย บ่รวยหล่อล้ำส่ำเขา
อย่างดีก็คงได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
น้ำตาไหลยาวโทเฮามันแค่มดแดง

สแตมเขาก็ร้องตามได้
ทำไมร้องเพลงนี้ได้ล่ะเพลงนี้นานแล้วนะ

วันนี้กับตอนที่ร้องอยู่ที่บ้าน

ครับวันนี้นักสู้ชีวิตของเรานะครับก็

ตอนนี้คุณอุเทนทำหน้าที่ไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับ

ที่คุณอุเทนได้ฟังแล้วก็ร้องไป

ยาใจคนจนของคุณไม้พี่รมพรนะครับ

และเพลงล่าสุดที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้

ทั้งสามเพลงนี้มั่นใจเพลงไหนมากที่สุด

เพลงแรกนะฮะได้แน่นะครับ
เพราะว่าเปิด ตัวช่วยนะครับไม่ต้องร้องได้แน่นะครับ

ถ้าอีกสองเพลงคุณอุเทนร้องถูกหมด ได้สี่หมื่นบาท

เราจะมาดูกันนะครับ
สำหรับเพลงแรกนะครับ

จากไมค์พิรมพรนะครับ
คุณอุเทนใช้สิทธิ์เปิดตัวช่วยนะครับ

เพราะฉะนั้นก็รับไปเลยนะครับ

บอกว่ามั่นใจมากที่สุดนะครับเพลงนี้

คุณ อุเทน

ตอนนี้รวมไปแล้วสองเพลงนะครับ

ตอนนี้สองหมื่นบาทนะครับคุณอุเทน

ถ้าเพลงสุดท้ายที่ผมจะประกาศถ้าร้องได้

มาดูเพลงสุดท้ายนะครับ
ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอจากมนแคนแก่นคูณ
คุณอุเทนใช้ตัวช่วยนะครับ

ถ้าร้องผิดแค่หนึ่งคำจะถือว่าร้องได้นะครับ